คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพของปลาสวายจำนวนมากเลยนะคะ
พระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันเอาขึ้นมาจากคลองแสนแสบ
ว่าปลาสวายเหล่านี้นะคะเป็นปลาที่มีคนร้ายเนี่ยไปใช้อวนดักจับ
แล้วได้เยอะแล้วเอาไปไม่หมดแล้วก็ทิ้งเอาไว้
แล้วก็ไปแอบจับปลาคือเป็นเขตอภัยธานนะคะ
ในวัดแสนศุกร์ย่านมีนบุรีคาดว่าคนร้ายน่าจะนำปลาไปขาย
เหมือนกับว่าไปวางยาในคลองแล้วก็เอาอวนไปดักจับปลาขึ้นมา
ภาพนี้ก็ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะคนก็วิจารณ์กันหนักมาก
ว่ามันไม่เหมาะสมจริงไม่มีจิตสำนึกด้วยนะคะ
ทำร้ายจิตใจชาวบ้านแล้วคนในวัดด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นเขตอภัยธานจะมาฆ่าสัตว์จะมาจับปลาแบบนี้ไม่ได้
ทีมข่าวของเราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปที่วัดแสนศุกร์แถวมีนบุรีนะคะ
ได้ไปพูดคุยกับพระสมชายกลิ่นจันหอมหรือพระหนุ่มเป็นพระลูกวัด
พระท่านก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
เมื่อวานนี้เจ็ดพฤษภาคมชาวบ้านโทรศัพท์ไปบอกค่ะ
เห็นเรือหางยาวไปจอดก่อนจะถึงวัดสักประมาณร้อยเมตร
ก็รีบลุกขึ้นมาดูแล้วก็รีบไปที่ท่าน้ำริมคลองนะคะ
ก็ไปตามหาเรือลำนี้แต่คาดว่าคนร้ายรู้ทันค่ะ
ครับ ขับเรือหนีไปก่อน ก็เลยเอาไฟฉายขึ้นส่อง
โอ้โหเจอซากปลาสวายเป็นร้อยอะคุณผู้ชม
พระท่านก็เลยถ่ายภาพเก็บไว้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สอนอมีนบุรีให้เร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
มีคนมาขโมยปลามีเรือมาขโมยปลา
พระก็ออกมาดูออกมาดูก็ไม่ทันแล้ว
คือเรือเนี่ยขับย้อนไปย้อนขึ้นไปหลบอยู่ตรงนู้น
ก็ได้ช่วยกันมีโทรพระโทรหาพระอีกองค์หนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ลงมาช่วยเอาตะไข่จากฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นดึงลากตะไข่ข้ามมาฝั่งนี้
แล้วก็ช่วยกันดึงขึ้นอย่างในภาพที่โยมที่โยมดูนั่นแหละ
จับประมาณเป็นเป็นหลักร้อยโลนะ
จะสองหรือสามร้อยได้ที่ขึ้นมาวันนั้นน่ะนะ
พระสมชายท่านบอกว่าแต่ก่อนปลาสวายมีเป็นพันตัวค่ะ
แล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีคนมาแอบจับปลา

ผ่านมาคนร้ายก็จะมาบ่อยนะคะตลอดหนึ่งเดือนเนี่ยมาสองถึงสามครั้งแล้ว
ก็จะมีการส่งคนมาดูก่อนนะคะว่าปลาโตหรือยังปลาจำนวนมากพอหรือยัง
คนร้ายก็วางแผนอาศัยจังหวะที่ทางวัดอาจจะเผลอนะคะเข้ามาลอบจับปลา
ทีนี้มีกล้องวงจรปิดของวัดนะคะก็ไปตรวจสอบภาพ
คนร้ายสองคนนั่งเรือติดเครื่องยนต์มาแต่พอมาใกล้ใกล้ดับเครื่องให้เสียงมันเงียบอะค่ะ
แล้วก็พายแทนดับเครื่องยนต์ค่อยพายค่อยพายมาที่คลองหลังวัดนะคะ
แล้วก็ใช้อวนขนาดใหญ่ที่เตรียมมาเนี่ยผูกกับเสาริมคลองทั้งสองฝั่ง
แล้วรอจนปลาติดอวนจำนวนมากๆแล้วก็ลากอวนเอาปลาขึ้นเรือ
แล้วก็ขับเรือหนีไป นายจำนงไตรเวชสมหนึ่งในชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
กลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้มาแอบจับปลาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ก็เห็นเหตุการณ์ที่มันมาลงแล้ว แล้วมันก็เอาเรือไปจอดรอ
พอคนออกมาเยอะมันก็ขับเรือหนีไปเลยแล้วทิ้งตะไข่ไว้

พอมันลงไข่ปุ๊บก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็ติดหมดแล้ว
แล้วมันก็ลากขึ้นเรือเลยแล้วก็ไป
ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
จัดตำรวจชุดสายสืบลงพื้นที่แล้วนะคะ
เพื่อหาบ่อแสแล้วก็ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ครับ ปลาสวายนี่ตัวใหญ่ฮะ